คุณผู้ชมส่วนอีกหนึ่งประเด็นเป็นประเด็นข่าวเมาส์
ที่มีข่าวเมาส์ออกมาว่ามีครอบครัวอยู่ครอบครัวนึงเนี่ยนะ
สามีทำร้ายภรรยาจนถึงขั้นก็เข้าโรงพยาบาลกันไปเลย
หนึ่งในนั้นเนี่ยที่ถูกจับโยงไปเนี่ยนอกจากครอบครัวของพี่หนิงที่ชี้แจงไปแล้ว
ครอบครัวนี้แหละค่ะครอบครัวของแม่เป้ยปานวาด
เพราะว่าคุณแม่เป้ยเขายกครอบครัวไปเที่ยวทะเลโอ้โห
ไปกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาสี่คนพ่อป๊อปแม่เป้ยน้องโปรดแล้วก็น้องปาลิน
อบอุ่นมากแล้วคุณโอ้โหคุณดู ปาริน ลูกสาว

ใช่ต้องบอกว่าแม่เป้ยเนี่ยเป็นเซ็กซี่สตาร์
ยุคหนึ่งที่แบบเซ็กซี่แล้วก็
ชาดาดาก็ยังเซ็กซี่
จนตอนนี้ลูกสองนะคะดูหุ่นสิคะ
ดิฉันยังอายเลยเอาจริงเนาะแล้วก็เนี่ยได้เห็นภาพครอบครัวลงในโซเชียลด้วย
แคปชั่นที่เป็นการการันตีว่าครอบครัวมีความสุขมากเวอร์นะ
แต่ต้องบอกว่าเป็นรูปครอบครัวในรอบหนึ่งเดือนเหมือนกันนะหนึ่งเดือนกับยี่สิบสองวันเลย

คือเธอเนี่ยไม่ได้โพสต์ลงในไอจีเป็นภาพครอบครัวพร้อมหน้ากันแบบนี้หนึ่งเดือนยี่สิบสองวันแล้ว
ก่อนหน้านี้เดี๋ยวให้ดูว่าภาพครอบครัวที่เธอโพสต์ไว้ล่าสุดก่อนทริปนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ ตุลาคม
นอกจากรูปครอบครัวแล้วเนี่ยนะคะแม่เป้ยก็โพสต์โมเมนต์สุดหวาน
กับคุณสามีด้วยพี่ป๊อปให้แฟนคลับได้กดไลค์แบบรัว
อย่างที่เราเห็นกันมีแบบโอบกันหันหลังอะไรแบบนี้เรียกได้ว่า
ก็เป็นภาพที่สามารถสยบข่าวดราม่าข่าวลือไปได้แบบสนิท
บอกเลยว่าลบเมมโมรี่นั้นทิ้งไปได้เลยจ้ะแต่ที่เรียกยอดไลค์ได้มากมากคุณผู้ชม
ก็จะเป็นภาพเดียวของแม่เป้ยภาพนี้ค่ะ ดูสิ เอวเป็นเอวอะ
อกเอวสะโพกมาหมดเลยความแซ่บเซ็กซี่เนาะใส่ทูพีชโพสท่าถ่ายรูปอวดความแซ่บความปังทำ
ทะเลเดือด เออทำไม่ได้ ทำยังไงให้เหมือนเป้ยอะ ไม่ไหวนะคอจะเคล็ดเอาแต่เป้ยสวยจริง
พี่เป้ยสวยมากคุณพี่แจ๊กกะลินดูดูเอวดูอะไรอย่างนี้นี่คุณแม่ลูกสองเหรอ
ทำไมหุ่นได้ขนาดนี้แล้วคือพี่เป้ยเขาเป็นเซ็กซี่ที่มีความแบบน่ารักผสมอะ
นึกออกไหมมันดูแบบน่ารักดูดีอะ ตามูตามีนะคะที่สำคัญภาพเหล่านี้
ยืนยันชัดเจนนะคะโดยสามีนี่แหละค่ะว่าเขายังรักกันดีอยู่นะคะ
ถูกต้องจ้าก็เขาไปกันเป็นครอบครัวสยบข่าวเมาส์ไปได้เรียบร้อยแล้ว ค่ะ